คือเปิดบ้านแล้วเป็นร้านขายของชำด้วย
แต่ว่ามีโจรบุกเข้ามาในบ้าน

ทรัพย์สินของคุณยายที่อุตส่าห์เก็บหอมรอมริบมาตั้งแต่สาว

ล้านกว่าบาทมีพระมีอะไรด้วยเนี่ย

สภาพภายในบ้านนะตอนที่คุณยายขายของชำอยู่ข้างล่าง
ปรากฏบนบ้านถูกลื้อค้นกระจายไปหมดเลย
คุณยายขึ้นมาบนบ้านโอ้โหหัวใจจะวาย
เพราะว่าทรัพย์สินหายไปนะครับ
แล้วมองขึ้นไปบนฝ้าปรากฏว่าคุณ
จุดฝ้าจุดตรงฝ้านี่แหละน่าจะเป็นจุดโรยตัวของโจรร้าย
คุณยายแจ้งตำรวจเลยนะให้ตำรวจเข้ามาตรวจสอบ
เพราะว่าคนร้ายหย่อนตัวลงมาจากฝ้า
แล้วก็ลื้อค้นทรัพย์สินภายในห้องนอนสามห้องในบ้านหลังนี้นะครับ
คุณยายบอกมันเอาทรัพย์สินของฉันไปสองล้านกว่าบาท
อยากให้ตำรวจจับตัวคนร้ายให้ได้เร็วหน่อย
เพราะรู้สึกไม่ปลอดภัยเลยฟังเสียงคุณยายหน่อยนะฮะ จะขึ้นไปนอนแล้วไงให้
หลานพาขึ้นไปนอนหลานบอกโอ้โหใครมาลื้ออะไรเนี่ยมามีมาดูหน่อยดิ แล้วเลยไปเดินไปดูบอกตายแล้วขโมยสามห้องนอนนะมันลื้อหมดเลยโอ้โหมันเก่งนะมันออกจากหน้าหน้าต่างนี้ลงมาออกจากประตูหน้าแล้วก็ขึ้นลงระเบียงระเบียงเสร็จแล้วก็กระโดดลงมา ขอให้เขาจับได้เถอะขอให้จับได้เถอะจะได้ของคืน
มาก็ยังดีอะใช่ไหม ดูเรื่องทรัพย์สินที่หายไปก่อน
ก่อนจะไปดูพฤติการของโจรร้ายรายนี้นะครับ
คุณยายบอกโอ้โหพระล็อกเก็ตหลวงปู่โต๊ะรุ่นแรกหนึ่งองค์

ร้อยคอทองคำรับปริญญามรดกตกทอดน้ำหนักสามบาท
สร้อยคอทองคำอีกสองบาทนะฮะเงินสดเกือบหนึ่งแสนบาท
รวมแล้วทรัพย์สินศูนย์หายไปสองล้านกว่าบาท
และอย่างที่คุณยายบอกโอ้โหมันเก่งนะโจรเนี่ย
มันปีนไปปีนมาโรยตัวเพราะอะไร

ไม่ใช่วงจรปิดในบ้านของคุณยายนะ
แต่เป็นวงจรปิดจากเพื่อนบ้าน
คุณผู้ชมฮะนี่ฮะวงจรปิดเดี๋ยวเราจะได้ดูนะ

หลักฐานแจ้งความเนี่ยเล่าให้ฟังบอกว่าตอนช่วงเกิดเหตุนะเกือบสองทุ่มของวันที่สิบมีนาคม
คือได้ยินเสียงคล้ายคนทุบบ้าน สองถึงสาม ครั้ง
แต่ตอนนั้นไม่ได้เอกใจอะไรคิดว่าเป็นแมวคุณ
คิดว่าเป็นแมวมันกระโดดเกาะบนฝ้าเพดานข้างบนนู้น
สุดท้ายมาทราบข่าวว่าร้านค้าของอาม่าหรือของคุณยายเนี่ย

ทีนี้ก็เลยมาอะไรพูดคุยกัน

เชื่อว่าบ้านมันลักษณะติดกันคุณ
ก็นี่ไงเขาถึงแบบว่าพอเจาะทะลุฝ้ามา

ใช่โจรมันอาจจะรู้ความเคลื่อนไหวของบ้านคุณยาย

แล้วตอนสักประมาณสองทุ่มจะไม่มีคนอยู่บนห้องนอนชั้นสอง
โจรมันมาจากหลังคาบ้านคนอื่น
ค่อยมุดมาจนกระทั่งมาลงฝ้าที่บ้านของคุณยายนะครับ
ทีนี้ครับคุณผู้ชมฮะก็คุณยายอีกท่านหนึ่ง
คุณยายแม้นคนที่เห็นบุคคลผิดสังเกต
ผู้ชายคนนี้เล่าให้ฟังบอกว่าช่วงวันเกิดเหตุเนี่ย

เห็นผู้ชายคนนี้แต่งตัวมิดชิดสวมหมวกแก๊ป
กำลังเก็บพับบันไดเหล็กใส่ท้ายรถเก๋งสีขาว

แล้วก็เป็นช่วงเวลาประจวบเหมาะกับที่คนร้าย
มาป้นบ้านของคุณยายอาม่าของอาม่านะฮะ

คุณยายแม้นก็เล่าให้ฟังบอกว่าส่วนตัวก็คิดว่า
คนร้ายต้องเป็นพวกที่ทำงานเป็นช่างแหละ

รู้ว่าโครงตรงไหนมันรับน้ำหนักได้
โครงตรงไหนมันแข็งแรงแล้วจะทะลุไปถึง
บ้านของคุณยายที่เสียหายได้อย่างไร
คุณยายอรพินได้ยังไง
แล้วก็น่าจะเป็นคนที่รู้ความเคลื่อนไหวด้วย
ทีนี้ตำรวจก็พยายามที่ตามจับกลุ่มตัวให้ได้เร็วที่สุดนะครับ